ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์
รัฐบาลได้กำหนดให้สังคมผู้สูงอายุเป็นวาระแห่งชาติ
คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุทุกคนต้องได้รับการดูแลไม่เว้นแต่ผู้สูงอายุชาวปกาเกอะญอ

ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก

ทำให้การดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เป็นภารกิจที่สำคัญ
ประพันธ์แก้วบัญญาเพนนะครับตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับ ปัจจุบัน
เขาอย่างที่วันนี้นะครับเราอยู่ที่ หมู่ที่สามบ้านตะพิโจครับผมก็สภาพอยู่เป็นบนดอยนะครับเป็นชนเผ่าปกยอครับผมที่ได้อาศัยในพื้นที่นี้

ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนก็จะลำบาก
ยิ่งถ้ากับมอไซค์ทางก็จะลื่นๆหน่อย
ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องใช้รถกระบะ โฟร์ wheel นะคร

เกี่ยวกับ การความเป็นอยู่ของเขา
แล้วก็การรับเงินเบี้ยยังชีพของเขา
การที่ผมได้มาปฏิบัติงานตรงนี้นะครับผมก็

แนะนำให้ยายเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะขอใบรับรองความพิการ
ถ้าเกิดได้รับใบรับรองความพิการจากแพทย์มาเนี่ย
เราก็จะสามารถทำบัตรพิการให้แกได้
อันนี้คือเอ่อเป็นวิถีชนเผ่าของเอ่อคนปากยอ
ก็จะต้องมีที่ทำหุงข้าวหุงอาหารไว้ใกล้ๆกับที่นอน

ซึ่งซึ่งเป็นวิถีของเขาอยู่แล้วนะครับ

ผู้สูงอายุที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ใครทำให้กิน
ครับบริเวณจุดนี้เขาจะเป็นบ้านที่ผู้สูงอายุ
ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่เป็นเป็นแม่

ซึ่ง สมมุตินะครับว่ามี เสียชีวิตไปครับ
บ้านหลังนี้จะต้องถูกรื้อเผาไปเลยครับผม
ซึ่งเป็น ประเพณีของของคนชนเผ่าที่นี่ครับผม

เราก็ต้องสอบถามคนในพื้นที่
อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะขึ้นบ้านเขาก่อนเนี่ย

ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมผูกข้อมือ
ตามประเพณีของเขาคือการเลี้ยงผีนะครับ
เขาจะมีต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้เนี่ยอยู่บนหัวบันไดบ้านเขา
ถ้าอย่างนั้นเราจะขึ้นไม่ได้เลย
ก็แล้วลุงเป็นไงบ้าง

อยากได้เงินเพิ่มแต่อายุยังไม่ถึง
อายุหก หกสิบ กว่าอยู่เลย ไม่ไหวแล้วก็อายุถือใจก็
อายุถึงเจ็ดสิบมันตายกัน ยังยัง

เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาท

แต่มันมีค่าสำคัญสำหรับพวกเขา

แล้วก็ มาสำรวจความเป็นอยู่
แล้วก็สำหรับผู้ประสบปัญหาทางสังคมเนี่ยครับ

ครับ ระบบไฟฟ้าก็ยังไม่มี

แล้วก็เงินของลูกอะ
เงินของเด็กแรกเกิดยังเข้าบัญชีอยู่เนาะ

ตอนที่ เกิดสภาวะโควิดใหม่ๆ
นะครับก็มีทั้งผู้ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ

ส่วนใหญ่แล้วมีการให้ความร่วมมือ

นะครับก็บางคนก็ยังไม่ฉีด
เนื่องเนื่องจากได้รับข่าวสาร
ว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่เกิดเสียชีวิตพิการ

เข็มหนึ่ง แอสตราเซเนกา

ซึ่งเขาสามารถปลูกแล้วก็หากินในบ้านเขาเองได้
การศึกษาเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนร่วม

แล้วก็จะมีศูนย์การเรียนรู้

ในแต่ละชุมชนในแต่ละหมู่บ้านนะครับผม
สำหรับคุณลุงนะครับ ตอนนี้ก็ อายุ หกสิบแปด ปี
แต่ว่าแกมีปัญหาด้านสุขภาพ
แล้วก็เวลาไปหาหมอเวลาเจ็บป่วย
ก็จะต้องเดินเท้าไปบางน้อยก็ต้องจ้างรถไปครับผม
ผู้สูงอายุทุกคนนะครับเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับ

ก็สิทธิ์เท่าเทียมกันอยู่แล้วครับผม
ที่โรงพยาบาลเขามีบัตรทองให้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ามีเหตุฉุกเฉินจริงๆ

ก็อยู่ข้างๆสำนักงานอบตเองครับ
แล้วก็มีการประสานงานขอความช่วยเหลือจากเขาตลอดนะครับ
จะมีกลุ่มอสมนะครับผู้นำชุมชน
ก็จะโทรลงไปที่อบตแล้วก็จะประสานขึ้นมารับผู้ป่วยอีกทีหนึ่ง
ครับการเดินทางขึ้นมาประมาณชั่วโมงหรือว่า
ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ครับผม
น้อยมากครับผมสำหรับเรื่องความดันเบาหวานเนี่ย

การปวดเมื่อยร่างกายทั่วไปเนื่องจากการไปทำงานมาครับผม
จากการปลูกข้าวโพดมันสำปะหลังเนี่ยครับ
เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนบนดอยนะครับ

เขาไม่ได้เจอพวกสารอาหารเหมือนคนข้างล่าง
ซึ่งจะต้องเจอสภาวะมลพิษต่างๆ

สุขภาพก็เลยแบบอาจจะดีตามไปด้วย
ในอนาคตคือการพัฒนาก็คือ

จากการสอบถามนะคืออยากให้มีเส้นทางในการ

ที่เขาเขาอยากมีไฟฟ้าใช้บ้างครับ

เป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่นี่เลย

ระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผมปฏิบัติงานมาเนี่ย
ถือว่าได้รับความไว้วางใจมาก
แล้วก็การพูดคุยการสื่อสารของผม
ก็สามารถที่จะ เหมือนเหมือนเหมือนรู้ใจกันนะครับผม ผม
ผมมาบ้านไหนเนี่ย เขาชวนกินข้าวหมดเลย

หนึ่งเราสามารถช่วยเหลือเขาได้
แล้วก็เห็นว่าความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น

แต่ว่าความเป็นอยู่ของเด็กดีขึ้นนะครับ

เมื่อภารกิจของนักพัฒนาชุมชน

มาพร้อมกับความแตกต่างด้านวัฒนธรรม
พื้นที่สูงและภูเขากั้น
การทำงานจึงเป็นมากกว่าหน้าที่และการเสียสละ
เพื่อเอาชนะอุปสรรคด้านภูมิศาสตร์
ภาษา และความหลากหลาย
เป้าหมายคือคุณภาพชีวิตที่ดี
ของผู้สูงวัยทุกคน
โปรดติดตามตอนต่อไป